ผู้ชมครับที่เชียงใหม่ผู้ชายสองคนมองหน้ากันและเขม่นกันที่ร้านเหล้า
แล้วพูดจาท้าทายกันนะฮะสุดท้ายมีคนตายไปหนึ่งนี่ฮะ
คือฝั่งของคนตายเนี่ยฝั่งหนึ่งเขาอ้างว่าคว้ามีดออกมาก่อน
จะมาทำร้ายเขาก่อนค่ะเขาก็เลยแย่งมีดนะสุดท้ายเนี่ย
ถูกฟันที่ศีรษะนะครับ แล้วก็เสียชีวิตนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นค่ำเมื่อวานนี้ ผู้ตายชื่อนายทองบุญเป็งอายุสี่สิบปีนะครับ
เป็นชาวอำเภอจอมทองที่จังหวัดเชียงใหม่ เสียชีวิตบนแคร่ไม้ไผ่นะครับ
กหูด้านซ้ายมีบาดแผลถูกฟันเป็นแผลชะกัน มีหยดเลือดเป็นทางเลยนะครับ
อยู่กลางสวนลำไยในพื้นที่ตำบล แม่สอยอำเภอจอมทองนะครับ
ชาวบ้านบอกว่าผู้ตายไม่ใช่คนที่นี่นะครับขี่รถมาจากที่อื่นนะ
แต่ว่ามาเสียชีวิตที่สวนลำไยแห่งนี้สพจอมทองเนี่ยรู้ตัวคนร้ายแล้วนะครับ
เป็นผู้ชายวัยสี่สิบปีเพิ่งพ้นโทษคดียาเสพติดออกมาจากคุก
ตอนนี้กำลังตามล่าตัวอยู่นะครับสาเหตุเนี่ยคือคำเมนต์กันมองหน้ากัน
แล้วจะทำร้ายกันสุดท้ายก็ทำร้ายกันเสียชีวิตจริงครับ
ก็มีการขี่รถไล่ตามกันด้วยนะครับตอนที่คำเมนต์กันที่ร้านเหล้านะครับ
แล้วก็จอดรถลงไปทำร้ายกัน ฝั่งผู้ตายเนี่ย คว้ามีดออกมา
แต่ว่าผู้ก่อเหตุแย่งมีดได้ก็เลยใช้มีดฟันใส่เข้าไปนะฮะ
เข้าศีรษะฝั่งซ้ายของนายจอมทองนายจอมทองก็เลยขี่รถหนี
หนีมาไกลหกกิโลเมตรกว่านะครับที่หนีออกมานะครับ
ถึงสวนลำไยตรงจุดที่เจอศพนะครับก็พยายามขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านที่สวนลำไยไม่มีใครอยู่นะฮะ
สุดท้ายก็นอนฟุบตายอยู่ตรงแคร่แล้วก็มีชาวบ้านมาเจอ
ผู้ก่อเหตุกับผู้เสียชีวิตจากการสอบสวนพบว่าเป็นคนรู้จักกันนะครับ
ไปตามเจอว่าเนี่ยมีชาวบ้านอยู่คนหนึ่งรู้เห็นเรื่องการค้ายาของตัวเอง
ไปเอาปืนลูกซองมาไล่ยิงเขาค่ะตายคาที่เลยนะคะ
แล้วมีอีกคนนึงโดนลูกหลงหนักเหมือนกันค่ะ
กู้ภัยต้องเร่งนำตัวคนเจ็บก็คือนายกาศีสุขภูวงวัยหกสิบสองปีนะคะ
คนนี้โดนลูกหลงแต่โดนหนักเลยเพราะว่าโดนยิงด้วยปืนลูกซอง
เข้าที่หัวเนี่ยสองแผลหลังอีกหกแผล
ส่วนผู้ตายคือนายประเสริฐธรรมลังกาวัยสี่สิบสองปี
คนนี้โดนยิงเข้ากลางหลังนะคะตอนแรกก็บาดเจ็บสาหัส
แต่ว่าเสียชีวิตระหว่างนำตัวส่งโรงพยาบาล
คนก่อเหตุคือนายอาทิตย์ทิอินอายุสามสิบสามปีค่ะ
คนที่อยู่ในเหตุการณ์เล่าว่าที่เกิดเหตุเนี่ยมันเป็นร้านขายของชำ
คนตายเนี่ยเขามานั่งคุยกันอยู่กับเจ้าของร้าน
แล้วก็พร้อมกับคนที่โดนลูกหลงด้วยคนเจ็บเนี่ยนะคะ
แล้วอยู่ไม่รู้แหละว่าเสียงปืนมาจากไหนรู้ตัวอีกทีนึง
สองคนโดนยิงพลุนไปแล้วค่ะ
นาทีนะครับ ก็บ่ฮู้ว่าลูกปืนนัดมันลุกที่ไหนมานะครับเนาะ อ่าบ่ได้นั่งอู้ครับพอดีก็นั่งอู้กันละคนที่ได้เจ็บสาหัสนี่คือเปิดมาซื้อของครับ ตำรวจภูธรท่าวังผาก็เร่งลงพื้นที่ตรวจสอบที่เกิดเหตุเลยนะคะ
เป็นร้านขายของชำในหมู่บ้านสุดซอยโค้งป่าสุสาน
รองผู้อำกับการสืบสวนสอบสวนก็บอกว่า
จากที่การตรวจสอบแล้วเนี่ยก็มีชิ้นส่วนพลาสติกกระสุนปืนลูกซองหนึ่งชิ้น
ลูกตะกัวสองเม็ดก็เก็บเอาไว้เป็นหลักฐานเรียบร้อยแล้ว
นายอาทิตย์คนนี้เนี่ยเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับสพท่าวังผาค่ะ
คือจริงแล้วเนี่ยไปตามจับมาเนี่ยสองกรกฎาคม
ตอนนั้นตำรวจเข้าจับกลุ่มในอาทิตย์พร้อมกับเพื่อนสาว
ของกลางเป็นยาบ้าสี่พันเมตรแต่ว่านายอาทิตย์เนี่ยคนนี้
หลบหนีการจับกลุ่มไปได้แล้วก็มาเกาะเหตุยิงคนตาย
ก็คือนายประเสริฐนะคะคาดว่าน่าจะเป็นเพราะว่านายประเสริฐเนี่ย
ไปรู้เห็นหรือไปเจอไปมองไปเห็นเนี่ย
การกระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติดของนายอาทิตย์
เลยน่าจะแค้นแล้วก็เลยกลับมาเกาะเหตุแบบนี้
ส่วนนายกาศีต้องบอกเคราะหร้ายจริงโดนลูกหลงนะคะ
ตำรวจภูทรท่าวังผาตอนนี้จัดชุดเฉพาะกิจ
ไล่ล่าตัวนายอาทิตย์มาดำเนินคดีแล้ว

เบื้องต้นโดนข้อหาหลายข้อหานะคะ
ทั้งฆ่าผู้อื่นทั้งครอบครองและใช้อาวุธปืน

แล้วก็ข้อหาค้ายาเสพติดก็คือยาบ้าด้วยค่ะ
โหดจริงคุณรัชพรมาวันนี้นี่โหดจริง
ที่ฉันอ่านไปดิฉันรู้สึกเศร้าใจเหมือนกันว่า